ดมลูกอมยามอง

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
แม่ค้าของในรถไฟอย่างดาว
ก็ต้องดูเรื่องของฟ้าเรื่องของฝนเหมือนกัน
แต่วันนี้ไม่มีฝน

ก็ช่วงนี้ดูสิปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน

ลมใต้เอ่ยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ก็เลยทำให้ฝนมันอ่อนหมดเลยค่ะ
เห็นไหมจากพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ไม่เห็นมีจุดไหนที่มีเมฆฝนเลย
ภาคเหนือก็มีแค่คราบฟ้าเท่านั้นอะ

นี่ภาคใต้อ่าก็มีอยู่บ้างเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เลยนะคะภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
อาจจะมีฝนอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ฝนแรงมากนัก
โดยรวมวันนี้ฝนลดลงชัดเจนทั่วไทย
ฝนลดลงคลื่นลดลง

โอ้โหดูสิคลื่นฝั่งทะเลอันดามันเน้นตรงนี้เลยนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแต่ว่าอันดามันไม่ค่อยน่าห่วง
แหมวันนี้มีฝนตกลงมาฝนเขาผ่านไปแล้วหนึ่งวัน
อุณหภูมิก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้ร้อนจัด
แต่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีฝนหรือว่าก่อนมีฝน
อุณหภูมิก็อาจจะสูงได้เช่นเดียวกันนะคะ